คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนเที่ยงห้านาทีของวันนี้
ผู้ชุมนุมได้พยายามผลักดันเข้าไปแล้วก็ไปใช้พื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้นะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็บอกว่าการเข้าพื้นที่โดยที่ไม่มีการขออนุญาต
ถือว่าผิดครับนะฮะผิดทั้งเรื่องของการบุกลุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะ
เรื่องนี้ตำรวจเขาจะว่าอย่างไรเรามีรายงานสดมาอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่าการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ใช้กำลังบุกเข้าไปพังประตูของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้น
เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายฐานบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งต้องรอทางมหาวิทยาลัยมาแจ้งความดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่ยังทวงถามไปยังกลุ่มผู้ชุมนุม
วันไหนบอกก็ว่าจะไม่ทำผิดกฎหมายครับ
พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจเอกกฤษณะพระเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รายงานความคืบหน้ากรณีกิจกรรมการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
โดยเน้นย้ำเรื่องไม่ให้ชุมนุมภายในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในพื้นที่พระบรมมหาราชวัง
และประกาศห้ามชุมนุมในพื้นที่ห้าสิบเมตรด้านหน้าศาลดีกาและรอบทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งมีการออกประกาศไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
และตอนนี้มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนออกจากพื้นที่
และตำรวจได้เข้ารักษาพื้นที่แล้ว
ซึ่งหากมีการฝ่าฝืนนั้นมีความผิดตามกฎหมายด้วย
ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
เรื่องการใช้เครื่องตัดกุญแจและพังประตูเข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าการกระทำลักษณะนี้มีความผิดฐานข้อหาบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งหลังจากนี้ต้องรอให้เจ้าของพื้นที่มาแจ้งความร้องทุกข์ตามขั้นตอน
ตำรวจจึงจะสามารถดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมได้
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังทวงถามกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นการชุมนุมที่ไม่กระทบสิทธิตามกฎหมาย
อย่างที่แก่นำเคยออกมาพูดหรือไม่ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ผมถึงนำเรียนแล้วก็เน้นมาโดยตลอดนะครับว่าผมเชื่อว่าผู้ที่ชุมนุมหรือคนที่เป็นแกนนำมันน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ
เขาคงจะมีฝ่ายกฎหมายคอยประเมินสถานการณ์ว่าอะไรที่ทำแล้วมันจะเป็นความผิด อะไรที่ทำสุ่มเสี่ยงมากหรือน้อยก็อย่าใช้หลีกเลี่ยงซะนะครับ
ที่ที่ท่านถามเมื่อสักครู่มาว่าแล้วสถานที่ต่างๆเจ้าของสถานที่จะว่ายังไงนะครับจะบุกรุกไม่บุกรุกเดี๋ยวคงต้องดูตามสถานการณ์นะครับว่าในส่วนใดที่เป็นเจ้าของสถานที่ที่เป็นผู้เสียหายเขาต้องมาแจ้ง นะครับลักษณะแบบนี้อะไรที่เป็นพื้นที่ที่ ไม่ต้องมาแจ้งก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจหรือส่วนเกี่ยวข้องก็ว่าไปตามนั้นครับ ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะครับว่าการที่ประชาชนจะเข้าไปใช้พื้นที่สนามหลวงนั้นต้องเป็นการใช้ในการออกกำลังกาย
เท่านั้นไม่สามารถใช้ในการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมชุมนุมทางการเมืองได้ซึ่งหากนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายโดยกรุงเทพมหานครที่เป็นเจ้าของพื้นที่ต้องเป็นฝ่ายดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ก่อนหน้านี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าการชุมนุมขออภัยครับการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมกันในวันนี้ตำรวจจะไม่มีการใช้กำลังในการสลายการชุมนุมรวมถึงจะไม่มี
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นแต่เป็นการใช้ความละมุนละม่อมและอดทนอดกั้นแต่จากภาพที่ปรากฏบริเวณวังปารุสกวันข้างกองบัญชาการตำรวจนครบาลพบว่ามีกำลังตำรวจนับร้อยคนถือโล่และกระบองครบมือเดินเรียงแถวกันเตรียมพร้อมสแตนบายรอรับคำสั่งซึ่งทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าภาพที่เกิดขึ้นจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะครับว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นการฝึกตามวงรอบตามยุทธ
เท่านั้นเพื่อสร้างความชำนาญและยืนยันนะคะว่าตำรวจจะใช้ไม่ใช้วิธีรุนแรงกับประชาชนและจะดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยหัวใจ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมณขณะนี้คือบริเวณด้านข้างของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก่อนหน้านี้
เมื่อกี้ที่ผ่านมาครับเป็นการฝึกในการที่ปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมและการฝึกที่จะสลายการชุมนุม
ซึ่งทางตำรวจยืนยันนะคะว่าเป็นเพียงการฝึกเท่านั้นไม่ใช่การที่จะไปสลายการชุมนุมจริงกับประชาชน
ซึ่งทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกด้วยนะครับว่าจะดูแลประชาชนด้วยความละมุนละม่อมและอดทนอดกลั้นครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ

ก็ส่วนหนึ่งของการชุมนุมเนี่ยก็จะต้องมีแกนนำ

เพราะว่าต้องมีเรื่องของการดูแลแล้วก็การขับเคลื่อนการทำภารกิจต่างด้วยนะครับ
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เขาเป็นแนวร่วมที่มาจากหลายกลุ่มนะครับ
แล้วก็ใช้ชื่อว่ากลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนรัศดรเนี่ยนะครับ
แกนนำของกลุ่มเนี่ยจะมาจากหลายกลุ่มด้วยกัน
แต่ว่าแกนนำหลักก็จะมีอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีเพนกวินนะครับหรือว่าพริษฐ์ ชิวารักษ์นะครับ
มีนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
ไประยองคนที่บอกว่าเดี๋ยวผมขอรับผิดชอบ
กรณีการที่เข้าไปในพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จะด้วยวิธีการใดจะพังไม่พังบุกไม่บุกตัดกุญแจไม่ตัด
อะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
มีรุ้งนะครับปนัสยานะครับมีนัชนนไพโรธนะครับ
อานนท์นำพานะครับจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
พานุมาตรสิงห์พรมหรือว่าเจมส์นะครับ
มีฟอร์ดนะฮะฟอร์ดทัศเทพนะครับ
มีชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์หรือว่าแอมมี่บอตเทอร์บลูบอตเทอร์บลู
อันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็สุวรรณาตาเหล็กหรือว่าลูกตาลนะฮะ
ถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีมาตรการต่างในการดูแลการชุมนุม
รวมทั้งวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นการเคลื่อนขบวนด้วยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจ บอกว่าจะใช้แผนการดูแลการชุมนุมเนี่ยตามขั้นตอนตามลำดับต่าง
คือถ้ายึดตามแผนหรือว่าดูจากรูปแบบแผนการของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับในการที่จะดูแลการชุมนุมเนี่ย
ก็จะคือแผนกรกฎห้าสองที่ใช้มาตลอด นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะรูปแบบอาจจะไม่ต่างกันมากใช่ครับ
รูปแบบเป็นอย่างนี้นะฮะแต่เขาใช้ชื่อแผนว่าแผนการชุมนุมหกสาม นะฮะ ครับ
นี่ฮะก็มีการเตรียมนะ อันนี้คือขั้นเตรียมการก่อนเกิดเหตุ ใช่ครับ
นี่ก็มีการตั้งหน่วยหรือว่าชุดเฉพาะกิจสนับสนุนตามแผนเลย ครับ
เตรียมกำลังพลซักซ้อมการปฏิบัติจัดหาอุปกรณ์เตรียมพร้อมเคลื่อนย้ายเพื่อปฏิบัติภารกิจและแก้ปัญหา
แล้วก็เตรียมสถานที่ควบคุมผู้ที่กระทำความผิดนะครับ
นี่คือเตรียมการก่อนเกิดเหตุ ครับ
แต่ถ้ามันมีความจำเป็นเกิดขึ้นกรณีการเผชิญเหตุนะครับ
ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีลำดับขั้นตอน

แล้วจะกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
จากนั้นจะประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงของสถานการณ์นะครับ
แล้วก็จะระบุให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทราบ ว่าทำผิดกฎหมายข้อใด
มีอัตราโทษอย่างไรเพื่อให้ผู้ชุมนุมได้รับทราบ
หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนการร้องขอต่อสาร
เพื่อให้สั่งให้ผู้ชุมนุมยุติการกระทำที่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
อันนี้กรณีเผชิญเหตุนะฮะ ครับ ครับ
ถ้าไปอีกขั้นนึงเนี่ยจะเป็นสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้ว อ่า
อันนี้พอขั้นวิกฤตปุ๊บเนี่ยโอ้โหก็ต้องใช้กำลังจากเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าต้องเป็นเบาไปหาหนักก่อนครับ
ก็เริ่มจากการใช้คำสั่งออกประกาศเครื่องขยายเสียง
อย่างที่เขาใช้กันไปแล้วเนี่ยคือให้ออกจากสนามหลวงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ค่อยค่อยไปหาหนักเลยจับกลุ่มด้วยมือเปล่านะฮะ
ใช้มือจับล็อกบังคับใช้เครื่องพัฒนาการแล้วก็ใช้คลื่นเสียงต่างนะครับ
หรือว่าถ้าจะต้องเพิ่มมาตรการเข้าไปนะครับก็จะมีการฉีดน้ำ
ถ้าจำเป็นก็ต้องก๊าซน้ำตาสเปรย์พริกไทยใช้กระบองหรือใช้อาวุธ
แต่ต้องไม่เป็นอันตรายต่อการบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ขั้นนั้นโดยเฉพาะการเสียชีวิตอย่างเงี้จะไม่ได้เลยนะฮะ ใช่ฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นลำดับขั้นตอนนะครับจากเบาไปหนักนะฮะ ใช่ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะต้องใช้ทุกอย่างนะครับ

คือขั้นวิกฤตแล้วนะฮะต้องใช้กำลังในการเข้าไปสลายแล้วอะไรแบบนี้
ทีนี้พอถ้าวิกฤตไปเนี่ยมันก็ต้องมีแผนฟื้นฟูคุณผู้ชมครับ
ตามแผนของการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ต้องไปฟื้นฟู
ฟื้นฟูคืออะไรก็ต้องเนี่ยฮะสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดนะฮะ
บุรณะทรัพย์สินของราชการที่เสียหายไปนะฮะก็ในที่นี้ก็มีทางด้านของที่ธรรมศาสตร์เอง
อาจจะมีประตูพงประตูพังอะไรก็ต้องฟื้นฟูกันต่อไปนะครับ

แกนนำเพื่อที่จะได้เป็นคนกลางในการที่จะเจรจา
หรือว่าต่อรองกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่
หรือฝั่งทางรัฐบาลที่เขาจะเรียกร้องไปด้วยว่า

ที่ประชาชนที่มวลชนเขาต้องการ

จะมีการตอบสนองหรือว่าตอบรับกันได้อย่างไรบ้าง